ว่ามีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเข้าไปเที่ยวเกาะสมุย
แล้วก็พาผู้หญิงสองคนที่ลักษณะเหมือนสาวประเภทสอง
กลับไปที่โรงแรมด้วยแล้วปรากฏว่าตื่นเช้ามา
มอมเหล้าโดนรูดทรัพย์ใช่ไหมคะ
ล่าสุดตำรวจจับตัวทั้ง คนร้ายที่ก่อเหตุทั้งสองคนได้แล้วก็เป็นสาวประเภทสองจริงๆนะคะ
นายวิบูลจบนุษย์วัยยี่สิบเก้าปีกับนายธินพัฒน์ดัทธุยาวัฒน์วัยสี่สิบปี
เป็นสาวประเภทสองสองคน
ถูกตำรวจภูทรบ่อผุดอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานีจับตัวได้
หลังจากที่ไปมอมเหล้าแล้วก็รูดทรัพย์นายซาเก้อิโกลอฟ
อายุ สี่สิบสี่ ปีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาค่ะ

ตัวเขาไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านหาดเฉวง
แล้วทีนี้จังหวะจะออกจากสถานบันเทิง
ก็เจอกับสองคนนี้ค่ะนายวิบูลกับนายธินพัฒน์
ทั้งคู่ก็ชักชวนพูดคุยกันถูกคอ
ก็เลยชวนกันกลับไป
ที่ห้องด้วยตอนแรกนึกว่าผู้หญิงไง เออก็กะว่าเออเดี๋ยวไปกินกันต่อไปดื่มกันต่อที่ห้องละกัน
ทีนี้ปรากฏว่านายเซอร์เก้เล่าว่าพอไปถึงที่ห้องแล้ว
อยู่เขาก็รู้สึกง่วงแล้วเขาก็หลับไปเลยเหมือนถูกวางยา
รู้สึกตัวอีกทีคือเช้าอีกวันหนึ่งค่ะ

แถมพอตรวจสอบทรัพย์สินดูบอกว่า
เงินสดสกุลดอลลาร์ของเขาหายไปประมาณ สามพันห้าร้อย เหรียญ

เงินหายไปกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ

ถามนายวิบูลก็ยอมรับค่ะว่าก่อเหตุจริง
แต่บอกว่าไม่ได้วางยานะมอมเหล้าเฉย
นายเซอร์เก้ผลอยหลับไปเอง
แล้วก็เงินที่ขโมยมาเนี่ยไม่ใช่ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์

คิดเป็นเงินไทยคือกว่า สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น
เงินที่ขโมยไปเอาไปแลกเป็นเงินไทยหมดแล้ว
แล้วก็เอาไปถ่ายถอนจอยคอมือถ่ายแหวน
ตอนนี้ที่เหลือติดตัวอยู่แค่หนึ่งร้อยดอลลาร์เท่านั้นเอง

เขาบอกว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการกระทำครั้งนี้ด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
ทำประวัติแล้วก็ตรวจสารเสพติดในร่างกายนะคะ
ก็ไปเจอว่านายธินพัฒน์มีสารเสพติดอยู่ในร่างกายอีก
ก็เลยแจ้งข้อหาเสพสารเสพติดค่ะ
ส่วนนายวิบูลก็ถูกแจ้งข้อหารักทรัพย์และรับของโจรไป
เขามาเจอกันเขาก็นั่งประจันหน้ากันแบบนี้นะ
โกรธนะคือแบบหน้าดำหน้าแดง
บอกเลยว่าทำแบบนี้ทำแบบนั้นอะไรอย่างนี้